หน้านะคะ เรื่องของการชุมนุมการเคลื่อนขบวนที่คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ไปก่อติดสถานการณ์เคลื่อนขบวนไปด้วยนะคะบรรยากาศจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศสดกับคุณสิริวัลกันเลยนะคะตามขบวนม็อบอยู่ค่ะ
เชิญเลยค่ะคุณสิริวัลค่ะ เชิญค่ะ

ตอนนี้เนี่ยคุณสิริวัลอยู่บนขบวนม็อบนะคะก็กำลังตามอยู่
แล้วก็เมื่อสักครู่เห็นว่าได้มีการพูดคุยกับคุณณัฐวุฒิใส่เกลือแกนนำด้วยนะคะ
รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณสิริวัลพร้อมหรือยังคะ
คุณสิริวัลค่ะ ตอนนี้ขบวนคาร์ม็อบของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะคะ
ก็ได้เคลื่อนขบวนออกจากจุดนัดหมายตรงอุโมงแยกเกษตรแล้วนะคะ
ตอนนี้ค่ะขบวนได้มาถึงบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ของเราจับภาพนะคะจะเห็นว่าตอนนี้หัวขบวนของคาร์มอฟค่ะ
กำลังจะเคลื่อนข้าม สะพานข้ามแยกที่จะมุ่งหน้าไปยังเรือนจำของเรือนจำคลองเปรมค่ะวันนี้ค่ะ
บรรยากาศของการเคลื่อนขบวนคาร์มอบนะคะเรียกว่าคับข้างกันเลยทีเดียวค่ะ
คุณจุธารัฐคุณสุภาษาราค่ะจะเห็นว่าตอนนี้ค่ะ
ขบวนรถคาร์มอบเนี่ยสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย
ไปข้างหน้าก็เกือบจะไม่เห็นหัวขบวนแล้วนะคะถ้าเกิดมองจากด้านหลังนะคะ
รถข่าวที่ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้อยู่ในขบวนคาร์มอบเนี่ยค่ะ
ก็จะเห็นว่าตอนนี้หางแถวเนี่ยค่ะน่าจะอยู่ตรงอุโมงข้ามแยกเกษตรเลยออกไปอีกนะคะ
เพราะว่าการจราจรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยทีเดียวค่ะรูปแบบของการเคลื่อนขบวนคาร์มอบในวันนี้นะคะ
ก็จะจัดทั้งหมดสามเลนนะคะแล้วก็จะมีการ บีบให้เหลือสองเลนค่ะ
ในช่วงที่ ข้ามสะพานข้ามแยกเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังเรือนจำคลองเปรมค่ะ
ก่อนที่จะมีการเคลื่อนขบวนนะคะคุณนัทธวุฒิสายเกลือ
ก็ยังเน้นในเรื่องของสันติวิธีนะคะ
กิจกรรมทั้งหมดจะไปจบที่ประทุมธานีในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
และเมื่อสิ้นสุดกิจกรรมแล้วนะคะก็จะประกาศนัดหมายสำคัญ
ที่จะมีการไปรวมตัวกันที่บริเวณด้านหน้ารัฐสภานะคะ
ในวันที่มีการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะคุณจุธารัฐคุณสุภาษาราค่ะ
คุณสิริวัลคะตลอดระยะเส้นทางที่เริ่มมาจากก่อนลงอุโมง
พอมาถึงจุดนี้ถ้าจากที่ที่ฉันเห็นคือยังคงอยู่ที่ข้างมเกษตร
มีกลุ่มมวลชนที่มาเสริมจากข้างทางเพิ่มเติมไหมคะ
คุณสิริวัลคะ
ทีมข่าวของเรายังอยู่บนรถและการเคลื่อนที่ไปแบบนี้
มันอาจจะทำให้สัญญาณติดขัดเล็กน้อยนะคะนี่คือภาพบรรยากาศนะ
ถ้าจะเห็นจากจากตรงนี้นะคะก็ยังเห็นรั้วนะรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ก็คือเขาเริ่มขบวนมาช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาตรงตามนัดหมายแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนตัวไปเรื่อย
แล้วเดี๋ยวจะข้ามถนนวิภาวดีรังสิตนะเข้าสู่งามวงวาน
อย่างที่คุณสิริวัลบอกเนี่ยนะคะคือตอนนี้อย่างน้อยเนี่ย
เลนตรงหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรตรงนั้นเนี่ยนะคะคือจะเป็นขบวนของกลุ่มม็อบหมดเลย
เพราะฉะนั้นใครที่จะเดินทางทางเส้นทางนั้นเนี่ยคงค่อนข้างที่จะยากลำบาก
เหมือนจะปิดทางไปโดยปริยายแล้วเดี๋ยวเขาก็จะบีบเป็นสองเลน
เพื่อจะข้ามสะพานข้ามแยกเกษตรไป
ลองหาเส้นทางหลีกเลี่ยงดูนะคะใครที่จะใช้เส้นทางดังกล่าวนะคะ
กิจกรรมนี้สิ้นสุดที่หน้าศาลากลางจังหวัดปฐุมธานี สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ